สโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเปิดตัวธนบูลเกษารัตน์ปราการหลังทีมชาติไทยร่วมทัพเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีรายงานว่าแข้งรายนี้ครับได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง เจ็ดแสน บาทด้วยสัญญา ห้า ปี
ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าวประกอบด้วยฉัตรชัยบุตรพรหมสุริยาสิงห์มุ้ยปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ศิวกร เตียตระกูล พิธิวัฒน์ สุขจิตธรรมกุล ชินภัทรลีอและธนบูลเกษารัตน์
นายมิติ ติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเปิดเผยว่าในฤดูกาลหน้าได้ปรับเปลี่ยนการจัดระบบภายในสโมสรหลายรูปแบบ ทั้งตัวนักเตะ และ club licensing เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย พร้อมทุ่มงบประมาณสำหรับศึกไทยลีก สองพันสิบเจ็ด สามร้อย ล้านบาทนะครับ ส่วนประเด็นการซื้อตัวธนบูรณ์นั้นเบื้องต้นครับ มีรายงานว่าเซ็นสัญญา ห้า ปี ค่าเหนื่อยเดือนละ เจ็ดแสน บาท พร้อมค่า
เซ็นสัญญาอีกจำนวนหนึ่งสโมสรมองว่าเป็นความคุ้มค่าไม่ใช่เพียงแค่การลงเล่นในสนามเท่านั้น แต่รวมไปถึงการเรียกแฟนคลับเข้าสู่สนามที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
จริงมันเหมือนกับเราเล่นเราดูฟุตบอลอังกฤษนะครับ
จริงแล้วทุกทีมในฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเขาลงทุนนะครับให้กับแฟนคลับได้มีความสุขในการที่เข้ามาดูฟุตบอลอยู่แล้ว
แล้วก็การลุ้นแชมป์ของฟุตบอลอังกฤษมันมีถึงเจ็ดทีมในส่วนของผมเอง
แล้วก็ในส่วนของการย้ายทีมต่างๆเนี่ย ในแต่ละสโมสรก็มีบางคนก็มีค่าตัวที่อาจจะมองว่าสูงเกินไป
บางคนก็คิดว่าตรงนี้คุ้มค่าแล้วผมคิดว่าในส่วนของตัวผมเองนะครับ
แล้วก็ในส่วนของแฟนเชียงรายผมคิดว่า ทุกคนน่าจะมองว่าเป็นความคุ้มค่าของเราอยู่แล้วนะครับ
ด้านธนบุญเปิดเผยว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาฝีเท้าเพื่อพาสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดไปแข่งขันในถ้วยเอเชียให้ได้
และหากในอนาคตมีโอกาสค้าแข้งในต่างประเทศก็อยากจะคว้าโคต้านั้นไว้ครับ
แน่นอนว่า แน่นอนครับคือหนึ่งก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วกับทีมที่เล่นครับ
แล้วก็มีเหมือนกับผมเป็นคนที่ทะเยอทะยานอยากได้แชมป์
คือไปที่ไหนก็อยากเล่นให้เต็มที่แล้วก็อยากช่วยให้ทีมได้แชมป์
ส่วนเรื่องของการเล่นของตัวเองก็อยากรักษามาตรฐานไว้ให้ดีที่สุด
โดยสถิติค่าตัวการย้ายทีมของธนบูลเกษารัตน์จำนวนประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทในลีกไทยนั้นนะครับ
ก็เป็นรองเพียงแค่เฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ที่ย้ายจากราชบุรี เอฟ ซี
ไปอัลชาบาฟในลีกซาอุดิอาระเบียที่จำนวนมูลค่าคือ แปดสิบ ล้านบาทเท่านั้นครับ